ไปที่สุรินทร์ผู้ชายคนนี้ที่แก้ผ้าถือขวานจะไปทุบบ้านเขา
ล่าสุดเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับมีแนวทางการช่วยเหลือแล้วแต่ว่าประวัติของเขาเนี่ยเคยติดคุกนะ เคยติดคุก ค่ะ
คดีอะไรรู้ไหมไปเผารถเขา
แล้วคราวนี้ออกมาก็ไปก่อเหตุอีกนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์ที่เขาเคยก่อขึ้นเอาไว้ครับ

ร้องโอยโอยโอยไป ผู้ชายในคลิปคือในดงในดงอายุห้าสิบ
ถือขวานจะไปฟาดเทวรูปเห็นไหมยืนอยู่หน้าบ้านของเขา
องค์สีทองทองอะนะครับในหมู่สองตะบนสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์
เจ้าของบ้านตกใจไล่ตะเพิดเลยเจ้าตัวเขาก็วิ่งหนี
ชาวบ้านมาแฉพฤติกรรมนะครับโอ้โหบอกว่ากลางปีสองพันห้าร้อย
เคยทุบเทวรูปพังเสียหายแล้วเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว
เผารถกระบะเขาตำรวจจับไปดำเนินคดีนะครับจำคุกไป
สารจำคุกไปสี่เดือนแต่สุดท้ายก็ถูกปล่อยออกมา
แล้วมาก่อเหตุซ้ำมาทำลายทรัพย์สินชาวบ้านสาธารณประโยชน์อะไร
ที่ในหมู่บ้านไปทำลายเขาหมดขโมยของปีนเข้าบ้านคนอื่น
คนเขาเอือมละอากันอยู่ด้วยความหวาดภาวะ
ญาติเคยนำตัวไปรักษานะครับแม่แต่ก็มันไม่ดีขึ้นฮะ
ตอนนี้ก็ ก็ภาวะนะคะ อยากอยากให้ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับกับรายนี้
ช่วยเหลือโดยการนำไปรักษาให้ให้เราได้อยู่กันอย่างสงบ

เป็นหมู่บ้านหมู่บ้าน
ท่องเที่ยวด้วยค่ะแล้วก็
ประชาชนเขาก็ไม่รู้จะหวังพึ่งใครเนาะค่ะ
ถ้าเกิดว่าไม่มีรายนี้สักคน
เขาก็คงจะแบบ ได้ได้สบายใจได้ไม่หวาดกลัวค่ะ

ในดงเนี่ยนะฮะผู้ก่อเหตุก็ใส่เสื้อผ้าตามปกติ
นั่งนะฮะเหมือนไม่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่คุยไม่ค่อยรู้เรื่อง
ด้านนายอุดรน้องชายของผู้ก่อเหตุเนี่ยเล่าบอกว่า
พี่ชายก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชมานานหลายปีแล้วครับแต่ระยะหลังเนี่ยขาดยานะ
เขาก็พยายามบังคับให้กินยากินยาแต่พี่ชายไม่กินเนี่ยไม่รู้ทำไง
พูดมากเดี๋ยวก็ถูกพี่ชายทำร้ายทางครอบครัวก็ลำบากใจทำยังไงดีล่ะครับช่วยเขาเนี่ย

ษาเขายังไงบ้างเราดูแลแกยังไงบ้าง ก็ดูแลแหละให้มันกินยามันไม่กิน พูดมากไปมัน พูดจริงนะเรื่องทะเลาะกันจะฆ่ากันตาย ทั้งคนทั้งคนยังอยู่เฉยๆเลยพูดมันจะฆ่ามันรักสองครั้งแล้ว อืม อืม คือเราก็
ลำบากใจเหมือนกันเนอะ
สุดบ่ายสองโมงนี่ฮีโร่มาแล้วตำรวจสภ.สวายนะครับกับกู้ภัยก็เข้าไปเจรจากับผู้ก่อเหตุนะที่กระท่อมกลางทุ่งนานะครับ
ห่างจากบ้านไปประมาณสักหนึ่งกิโลเท่านั้นเองหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้นเองก็ควบคุมตัวบอกว่าเดี๋ยวจะเอาไปส่งโรง พยาบาลสุรินทร์ให้ครับ อืมค่ะ